กลับมาเบรกนี้ค่ะมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ

แก้ววิชญานีเขาไปงานออสการ์มา
อย่างที่บอกไปว่าโอ้โหฮือฮากันมากเลยทั้งวงการเลยนะคะ
สำหรับคนที่รักแก้มแล้วก็ชื่นชอบแก้ม
บอกว่าภูมิใจมากเพราะว่าเป็นศิลปินไทย
ยืนหนึ่งคนเดียวบนเวทีออสการ์ครั้งนี้ค่ะ

และร่วมเดินพรมแดงภายในงานด้วย
กระแสครั้งนี้เธอได้สร้างความประทับใจเอาไว้เพียบเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนไทยที่ร่วมยินดีกับเธอมาก
ส่งกำลังใจให้แก้มกันรัวเลยนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเธอเจอกับสื่อมวลชน
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความภูมิใจในภารกิจครั้งนี้มาด้วย
รวมไปถึงชี้แจงกรณีดราม่าเบานะ
หลายคนบอกว่าไปเมืองนงเมืองนอก
ทำไมไม่ใส่ชุดไทยไปร่วมงาน
ดราม่าอีกแล้วไปฟังแก้มจ้า
มันอิ่มเอมใจกับการที่เราได้อยู่ณโมเมนต์นั้น
แล้วเราได้ไปเห็นดาราระดับระดับโลก
แล้วก็ทุกคนนะคะที่ร้องด้วยกัน

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้กันอีกไหม
ณโมเมนต์นั้นในการที่เราเตรียมตัวไป
เรารู้สึกว่าเราเต็มที่แล้ว
ถือว่าเราเป็นคนไทยเราไปด้วยหัวใจของคนไทย
แล้วการไหว้แสดงความสวัสดีหรือว่าความเป็นไทยของเรา

อาจจะไม่สามารถที่จะทำได้ ทุกอย่างได้ได้ตาม
เราว่าเรากับทีมก็เต็มที่มาก

บนเวทีเขาก็ร้องเพลงภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ